คุณผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะฮะโอ้โห คนร้ายชายคนนี้เนี่ย
ก่อสองคดีซ้อนนะฮะคดีแรกก็คือไปข่มขืนคุณยาย
ซึ่งอายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วในสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่ขอนแก่น
ยายแกไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นหลังจากถูกจับตัวได้เนี่ย
คุมตัวอยู่ที่สพนเรือนะฮะที่ขอนแก่น
ก็ใช้อุบายหลอกเจ้าหน้าที่ตอนตรวจปัสสาวะ
บอกเดี๋ยวผมเอาถุงไปทิ้ง แล้วพอเดินออกไปเนี่ยวิ่งหนีไปเลย
ล่าสุดจับได้แล้วนะครับผู้ชายคนนี้นะฮะอายุยี่สิบสี่ปีนะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานี่คือภาพที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัว
นะครับ หนีไปอยู่ที่กระท่อมแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นกระท่อมกลางป่านะฮะในพื้นที่บ้านหนองโนตำบลบ้านเมง
อำเภอหนองเรือไม่ไกลจากสำนักสงฆ์ที่ก่อเหตุไปข่มขืนยายเขา

นายอัจฉริยะศรีทาชื่อเล่นชื่อนายโออายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
ถูกจับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
มีจักรยานยนต์ที่ขี่หนีไปด้วยนะฮะคือไปขโมยเข้ามานะฮะ
เดี๋ยวจะไล่ให้ว่าพฤติกรรมของนายคนนี้เนี่ยเป็นยังไง
จักรยานยนต์คันนี้เนี่ยขี่หนีมาอยู่ตรงนี้นะครับ
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะฮะ
นี่ฮะเดี๋ยวไปดูภาพที่สพนเรือนะครับ
ค่ำวันนี้คุมตัวมาถึงเนี่ย ในโอนะฮะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
พยายามไปถามว่าเออไปก่อเหตุอย่างนี้เนี่ย
ทำไปทำไมแล้วรู้สึกสำนึกผิดบ้างไหม
ตอนสอบสวนเสร็จสอบปากคำเสร็จนะฮะเบื้องต้นนะฮะ
ขอโทษสิ่งที่ผมทำผิดไปครับ
ขอกลับตัวกลับใจครับเดี๋ยวไม่ทำอีกแล้ว
แล้วตอนนั้นคิดยังไงถึงไปทำกับยาย
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบครับ อารมณ์ชั่ววูบครับวันนั้นเราเมาไหม

ก็ค่อนข้างจะบ่อยครับ

ต้องต้องต้องใกล้กัน
ครับมันใกล้กัน แล้วทำไมถึงมาเลือกยาย

ตอนนี้อยากขอโทษใครอะไรยังไงพูดได้เลย
ผมอยากขอโทษที่ผมทำสิ่งที่ไม่ดีไปครับสิ่งที่ทำไปแล้วครับ

อารมณ์ชั่ววูบอ้างแบบนี้นะคะ
แต่อารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมันก่อหลายคดีหลายครั้งหลายหนเหลือเกินนะ
ทีนี้ค่ะมาค่อยไล่ดูทีละเรื่องค่ะ
มาดูเรื่องที่หลบหนีเจ้าหน้าที่จากโรงพักก่อนดีกว่านะคะ
คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
ตอนที่ตำรวจของสพนเรือจังหวัดขอนแก่นนี่ค่ะ
หลังจากเก็บตัวอย่างปัสสาวะเพื่อไปตรวจหาสารเสพติด
ในโออ้างว่าจะนำถุงปัสสาวะไปทิ้งที่ถังขยะหน้าโรงพัก
ก็มีตำรวจเดินตามไปนะ
แต่ประเด็นคือปล่อยให้ผู้ต้องหาเดินไปก่อน ดูนะฮะ

ดูนี่ เพิ่ง เห็นตำรวจเห็นไหม ออกหน้าโรง พัก ตำรวจเดินตามค่ะ
แต่มันระยะมันค่อนข้างห่างกันมันระยะห่างกัน
นี่แม่ค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ยังงงเลยบอกเอ๊ะอะไร ใช่ค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยข้ามถนนไปอีกฝั่ง
แล้วขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่
ชาวบ้านเขาเสียบกุญแจคาเอาไว้ด้วย

เก็บตัวอย่างปัสสาวะเสร็จเดี๋ยวผมเอาถุงไปทิ้ง

แล้วตำรวจเดินตามทิ้งระยะค่อนข้างห่างด้วยไง
นี่ออกมาหน้าโรงพักเลยนะฮะ แล้ววิ่งหนีไปเลยเหรอ โอ้โห

แล้วรถจักรยานยนต์เสียบกุญแจค้างอยู่ไงคะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านคือหนีไปเลย

ไอ้คันที่ว่าไปเจอเมื่อเย็นแล้วก็ ใช่แล้วหนีไปได้

สิบห้ามีนาคมที่สพนเรือจังหวัดขอนแก่น
ในโอค่ะในอัจฉริยะศรีทาเนี่ยอายุยี่สิบสี่

แล้วก็ข้อหาข่มขืนยายวัยเจ็ดสิบเก้า
ตอนที่บวชชีพรามอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมในหนองเรือนะ
ดูสิคะผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสี่นะแต่ก่อหลายเรื่องเลย
สพนเรือเนี่ยค่ะอยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัว
ตั้งรางวัลนำจับหนึ่งหมื่นบาท
สุดท้ายจับได้แล้วนะตามภาพที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นะคะ
แต่ทีนี้ค่อยไล่ย้อนดูเหตุการณ์กันหน่อย
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่สพนเรือ
รู้มาว่าก่อนเกิดเหตุในโอเนี่ย
ถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังของโรงพัก
ร้อยตำรวจเอกทองคูณวันวิชิตรองสารวัตร
สอบสวนสพนเรือเบิกตัวในโอออกมา
ยังใส่กุญแจมืออยู่นะ ครับแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเก็บตัวอย่างปัสสาวะ
ไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
ในโอก็ต้องปัสสาวะแล้วก็จะไปตรวจหาสารเสพติด อ่า
ปัสสาวะน้อยตำรวจก็เลยคุมตัวในโอ
กลับเข้าห้องควบคุมตัวเพื่อให้ปัสสาวะใส่ขวด
คือที่มีในในมือที่ถือเนี่ยเป็นถุงแล้วตำรวจบอกมันน้อย
มันน้อยไปเลยต้องไปปัสสาวะใส่ขวดอีกรอบนึง
ดังนั้นไอ้ที่อยู่ในถุงเนี่ยที่ไม่ได้ใช้อะในโอก็เลยบอกว่า

ขอไปทิ้งถังขยะหน้าโรงพัก

ตำรวจให้ไปก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คือขอไปทิ้งถังขยะหน้าโรงพัก
ตำรวจปล่อยให้เดินไป
แล้วตำรวจทิ้งระยะมันห่างพอสมควรแหละเดินตามอย่างนี้
แล้วในโอข้ามไปอีกฝั่งไงคะ
ประเด็นคือใส่กุญแจมือนะตอนเดินออกไปนะ
ประเด็นคือในโอสลัดกุญแจมือที่ใส่แบบหลวมออกข้างหนึ่ง
แสดงว่าใส่กุญแจมือผู้ต้องหาก็ ใส่ไม่แน่นอีกแบบ หลวม
คือตำรวจเขาคงบอกว่าเพื่อให้ในโอไปปัสสาวะใส่ขวดได้อย่างสะดวกหน่อย

สะบัดหลุดไปข้างนึง แล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์ชาวบ้าน
บังเอิญชาวบ้านเสียบกุญแจค้างเอาไว้อีก
โอ้โห มันเลยหนีไปได้ไงคะ
หนีไปทางอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมินะคะ

แต่การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อันนี้ต้องต้องยอมรับว่า

ท่านผู้ชมครับส่วนคดีหลักนะฮะ
ก็คือคดีที่นายโอเนี่ยไปข่มขืนคุณยายอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ

นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปตามให้นะครับ
สำนักสงฆ์ในพื้นที่ตะบนบ้านเมงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ผู้เสียหายคือคุณยายอายุ
เจ็ดสิบเก้าโอ้โหแล้วเชื่อไหม
พิการขาขวาขาดนะฮะ

มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะครับ
สมมุติว่าชื่อคุณยายนกก็แล้วกัน
จุดเกิดเหตุเป็นกระท่อมขนาดเล็กอยู่ใกล้กับทางออกด้านหลังสำนักสงฆ์นะครับ

ซึ่งก็มีความกว้างสักประมาณสี่คูณสี่เมตรนะฮะ
สูงหนึ่งเมตรนะครับมีเหล็กดัดติดเอาไว้
ใช้ผ้าล้อมรอบลักษณะเอาไว้คุมแดดคุมฝนนะครับ
ลักษณะแบบนี้นะครับมีช่องลมที่คนสามารถปีนลอดเข้าไปได้อะ
นะในกระท่อมเนี่ยมีที่นอนมีพัดลมมีถังแก๊สมีเครื่องครัว
เอาไว้ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันแบบนี้นะครับ
คุณภูริพัฒน์ได้คุยกับพระรูปหนึ่งที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
ซึ่งพระรูปนี้เนี่ยท่านเป็นอดีตสามีของคุณยายผู้เสียหาย
คือก่อนหน้านี้ก็อยู่ด้วยกันนะฉันสามีภรรยา
ทีนี้พออายุเยอะขึ้นเนี่ยพระรูปนี้นะหลวงพ่อท่านบอกว่า
ก็เลยคุยกับคุณยายเนี่ยที่เป็นภรรยาเนี่ยบอกขอบวชกันแล้วกัน
ขอบวชตลอดชีวิตก็มาอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
คุณยายนกด้วยความที่เป็นห่วงพระอดีตสามี
ก็เลยตัดสินใจมานุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมที่นี่
ในฐานะเป็นโยมอุปถาค คอยดูแลข้าวปลาอาหาร
อยู่ประจำวัดเนี่ยอยู่มาสามปีกว่าแล้วนะครับ
คืนวันเกิดเหตุตีสองนะฮะตีสองของคืนวันที่สิบสามมีนาคม
คุณยายแกก็นอนอยู่ในกระท่อมตามปกติ

ในโอผู้ต้องหา ขับรถเป็นรถเก๋งนะครับ
จอดด้านหลังกระท่อมแล้วปีนกระท่อมมุดเข้าไปทางช่องลมใต้หลัง
ซึ่งพิการขาขวาขาดด้วยอายุเยอะแล้วด้วยเจ็ดสิบเก้าบอกอย่าร้องนะถ้าร้องจะฆ่าให้ตายหลังจากนั้นก็ลงมือขืนใจยายนะครับเสร็จแล้วก็หนีออกทางประตู
ล็อกกุญแจนะฮะคือเปิดประตูออกได้นะฮะเพราะว่าเข้าไปจากด้านใน
แล้วล็อกกุญแจที่แกมีกุญแจของแกอยู่เนี่ยเวลาแกออกไปข้างนอกแกต้องล็อกกุญแจใช่ไหม
ล็อกกุญแจยายเลยนะ แล้วก็หนีไป

พอยายแกตั้งสติได้ก็ต้องเคาะหม้อนะ

ชามอะไรที่มีอยู่ในกระท่อมเนี่ยต้องเคาะเพื่อส่งสัญญาณให้คนมาช่วยเหลือ
ยาเรียกข้าร้องแกก็ร้อง จน
ไป ถึงได้โวยวายยายอย่างนั้นกลัวมันจะฆ่า
มันบีบคอปิดปากมัน
เข้าไปตรงนี้เลย เด็กหนุ่มมันก็แข็งแรงเนอะ
คือสภาพสภาพตอนนั้นเนี่ยเขาล็อกจากด้านหน้าไว้เหรอครับ
เวลาเรานอนน่ะนะแล้วก็นั่งสวดมนต์ก็อยู่ในห้องนี่แหละ
คือแกจะนั่งสวดมนต์ เออมีพระ
มีอะไรแกก็ปิดก็อย่างนี้แหละสภาพนี้นะ
คือพอก่อเหตุแล้วหนีไปเนี่ยแต่ว่าที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เขารู้จักหมดนะฮะ
คุณยายก็รู้จักพระที่วัดก็รู้จักทุกคนก็รู้จัก
เพราะนายโอเป็นคนงานในไร่นะฮะ
ไร่กระชายอยู่ห่างจากวัดแค่ห้าร้อยเมตร
นี่ฮะแล้วปกติเนี่ยมาที่นี่ประจำนะครับ
ก็เลยรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
แล้วคุณยายแกอยู่ที่กระท่อมคนเดียวนะรู้รู้หมดว่าที่เนี่ย
อยู่แบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนบอกโอ้โห
คือสงสารคุณยายมากส่วนคนร้ายนี่ก็ถือว่า
ไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรมอะไรเลย

จ้าจ้าเป็นคนแก่แล้วคนพิการด้วย
ก็รู้สึกว่าจะมีอันตรายนะถ้าคนแบบนี้ไม่อยู่
เมื่อก่อนมันก็ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรฮะ
มาอยู่เป็นป่าเป็นดงคนพื้นที่นี่เขาก็ไม่มีอะไรนะไม่มีปัญหา
ก็ว่าบาปเขาก็ว่าคนชั่วคนไม่ดีหมดนั่นแหละแต่ว่า
ก็มันไม่รู้จะทำไงเรารู้แต่หน้า

ก่อนจะไปหนีที่โรงพักตอนตรวจปัสสาวะนะครับ

ก็เลยไปที่ที่พักของนายโอนะฮะ
ห่างจากสำนักสงฆ์แห่งนี้ห้าร้อยเมตรนะครับ
คือมีเพื่อนที่อยู่ที่นี่เนี่ยนะคนงานด้วยกันเนี่ย
บอกว่าในโออยู่ที่นี่สักหกเดือนแล้วนะครับ
ปกติก็พูดเก่งขยันทำงาน ไม่เคยเห็นทำร้ายใคร
แต่คืนวันเกิดเหตุเนี่ยผิดปกติก็คือกลับมาถึงที่พักเนี่ย
มาแต่เช้าท่าทีลุกลนนะจากเดิมเนี่ยเป็นคนนอนตื่นสาย
เพื่อนร่วมงานต้องไปปลุกอะแต่วันนี้ทำไมดูแบบลุกลุกลี้ลุกลนนะ
เห็นแต่เช้าอะไรอย่างนี้ ตอนอยู่นำกันนี่เขามีท่าทีดุร้ายมีอย่างอยู่บ่เป็นตาย้านอยู่บ่ บ่ บ่ครับ บ่ครับบ่บ่เคยสิมา กูว่าจังซั่นจังซี่ บ่เลย

มื้อมื้อวันก่อเรื่องอะ บ่รู้ว่าเขาเขามานอนตอนใด
ผมก็บ่รู้คือกัน แล้ววันนี้ตอนออกไป ว่าสิเอาผ้าไปปั่น
ผมก็บ่รู้ว่ามีเรื่องอิหยัง
ทีนี้พอไล่ดูในโอเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะพอไปก่อเหตุข่มขืนคุณยายเขา
ถูกควบคุมตัวได้นำตัวไปที่โรงพักสพนเรือนะฮะทุกผู้ชมครับ
วันเกิดเหตุในคืนสิบสามมีนาคมถ้าไล่ไปเนี่ยนะฮะหลังจากที่หนีออกจากโรงพักตอนแปดโมงเช้า
ของวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับที่เห็นว่าถือถุงปัสสาวะไป
บอกเดี๋ยวผมไปทิ้งให้ค่ะไปได้จักรยานยนต์คันนี้มีกุญแจเสียบอยู่เนี่ย
โมงเช้าสิบห้ามีนาคมนะครับ คือเมื่อวานนี้นะฮะ
นายโอขี่จักรยานยนต์ที่ขโมยได้ไปหาเพื่อน
หมู่บ้านหนองหอยตำบลจรเข้อำเภอหนองเรือ
ไปหาเพื่อนเนี่ยไปให้เพื่อนตัดกุญแจมือให้นะฮะ
เพราะว่าสะบัดหลุดได้ข้างเดียวที่เขาใส่ให้หลวมเผื่อให้ไปปัสสาวะนะครับ

หกมีนาคมมีคนเห็นนายโอไปขอบุหรี่ไปขอน้ำดื่มจากชาวบ้าน
ที่หมู่บ้านดอนหันสะบัวตำบลยางคำอำเภอหนองเรือ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณยี่สิบกิโลเมตรนี่นะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้นะครับ เราได้เจอกับเพื่อนของผู้ต้องหาที่ไปมั่วสุมเสพยาด้วยกันน่ะ
เขาบอกว่าใช่โอเนี่ยมามาถึงเนี่ยบอกให้เพื่อนช่วยตัดกุญแจมืออีกข้างหนึ่งให้หน่อย
ค่ะ เพื่อนก็ตัดให้นะ นี่เพื่อนก็ตัดให้แล้วก็มั่วสุมเสพยาด้วยกันนะครับ
หลังจากนั้นก็แยกกันไปตอนสักประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ขณะเสพยาด้วยกันในโอเขาก็เล่าให้ฟังหมดบอกนี่นะโหเราเนี่ยไปข่มขืนแม่ชี
ในสำนักสงฆ์มาแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้แบบนี้หนีมาหนีมานะ
บอกว่าอ๋อก็เสพยาบ้าเข้าไปแล้วก็มีอารมณ์ทางเพศ

มีคุณยายเนี่ยอยู่คนเดียวอยู่กระท่อมเนี่ยก็เลยเข้าไป
ก็รู้แล้วว่าเขาเขาพวกเด็กไปบอกแล้วว่าเขาหนีมา อืมแต่พี่รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นคนนี้ แล้วก็รู้แล้ว อืม ได้พยายามจะจับไหมหรือว่าบอกเกลี้ยกล่อมให้เขามา ก็นั่งคุยกันธรรมดา

เขาก็ไม่ได้มีอาวุธมีอาวุธไม่มีผมไม่รู้หรอก
ก็ใส่เสื้อแขนสั้นสีน้ำเงิน
ทำยายคนนี้เขาบอกว่าอารมณ์ชั่ววูบเขาเมา ครับ

อ๋ออย่างนี้เหรอในวัดในวาเลยนะ ครับ กุญแจน่ะฉันใส่ไว้จะไม่มีคนเข้าได้
คือว่าฉันนอนนะคะฉันนอนแล้วก็
ฉันก็เปิดไฟไว้ฉันจะนอนเปิดไฟ
แล้วกุญแจเนี่ยจะใส่ทุกคืนทุกวันแหละ
อยู่ในนั้นจะนอนจะนอนฉันก็ปิดฉันก็กลัวพวกโจรอย่างนี้แหละค่ะแต่โจรนี่มัน
ไม่ได้เข้าทางประตู มันขึ้นอะไรแบบตรงเขาเรียกอะไร ระหว่าง ค่ะมันปีน จั่วระหว่างจั่วกับ อ๋อปีนปีนเข้า มันเป็นหลังหลังหลังคาหญ้าคาใช่ไหม ค่ะไม่ไม่ใช่หลังคาค่ะมันเป็นสังกะสี
สุดท้ายก็จับได้แล้วนะฮะแต่หลายคนก็ คงรู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย มันจะกลัวหรือเปล่าคุกตารางใช่ไหม
ก่อคดีแล้วก็ก่อคดีอีกนะครับหลายครั้งหลายหนนะฮะ อ่า นี่ฮะจับได้แล้วนะครับท่าน ผู้ชมครับ ค่ะสุดท้ายจับได้นะคะอืม